คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จันทบุรีกันหน่อยนะคะ

หญิงสูงวัยคนนึงเนี่ยคือมีอาการป่วยทางจิต
เป็นผู้ป่วยจิตเวทนะคะแล้วก็ไม่ได้ทานยาอย่างต่อเนื่อง
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่เธอไปเหมือนถือศีลนะคะ
ที่วัดเขาสุกิมปรากฏว่ามีอาการกำเริบแล้วก็พลัดตกจากอาคารสุดท้ายเสียชีวิตเลยค่ะ
อาสากู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรีเนี่ยนะคะ
ก็เข้าเก็บกู้ร่างของนางสาวอุสาศรีสวัสดิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
ขึ้นมาจากร่องหินด้วยความยากลำบากค่ะ
นางสาวอุสาเนี่ยพลัดตกจากอาคาร หกสิบ ปีในวัดเขาสุกิมที่อำเภอท่าใหม่เมื่อวานนี้
สภาพศพเนี่ยนะคะนอนหงายอยู่ข้างโขดหิน
ตำรวจภูทรท่าใหม่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็สอบสวนเบื้องต้น
ก็ได้ยินทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่านางสาวอุสาเนี่ยเป็นคนดีเรียบร้อย
มักจะมาถือศีลที่วัดเขาสุกิมอยู่บ่อยครั้งมาอยู่ได้ประมาณสักสี่ห้าปีแล้วนะคะ
ที่มาถือศีลที่นี่ก็คอยช่วยเหลือแม่ชีในวัดทำงานต่างเรื่อยมา
ต่อมาระยะหลังค่ะนางสาวอุสามีอาการป่วยทางจิต
แต่ก็ไม่ได้รักษาอย่างต่อเนื่องและขาดยาเลยทำให้อาการกำเริบแล้วก็เกิดเหตุสลดนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าจุดที่ผู้ตายตกลงมาเนี่ยคือใต้ถุนอาคารห้องพัก
ตั้งประเด็นสาเหตุการตายไว้สองประเด็น
หนึ่งคือคิดสั้นฆ่าตัวตายหรือสองคืออุบัติเหตุพลัดตกค่ะ
ก็ได้มอบหมายให้ทีมอาสากู้ภัยส่งศพไปโรงพยาบาลเขาสุกิม
ให้แพทย์ชนะสูตรและยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ